เราก็จะมักถึงประเทศญี่ปุ่นหรือไม่ก็สหรัฐ
หลังอาจจะมีจากเกาหลีใต้มาแซมบ้าง
แต่ว่าหลายคนอาจจะไม่นึกถึงรัสเซีย
ที่ชื่อว่ามาช่าและเจ้าหมี

ที่ได้รับความนิยมอย่างถล่มทลาย
เพียงแต่ในกลุ่มประเทศที่พูดภาษารัสเซียเท่านั้น
แต่ว่ากลายเป็นที่รู้จักไปทั่วโลก
หลังจากถูกนำไปเผยแพร่ในกว่า ร้อยยี่สิบ ประเทศ
รวมถึงสมาชิกในอาเซียนอย่างอินโดนีเซีย
จนมีการทำผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับแอนิเมชันนี้ออกขายเป็นจำนวนมาก
โดยความสำเร็จที่เกิดขึ้นส่วนหนึ่ง
ก็มาจากความละเอียดและพิถีพิถันของกระบวนการผลิตครับ
นี่คือมาช่าและเจ้าหมีการ์ตูนแอนิเมชั่น
ที่ออกอากาศทางสถานีโทรทัศน์ของรัสเซียตั้งแต่ปี สองพัน
ปัจจุบันการ์ตูนเรื่องนี้ออกอากาศแล้วในกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ประเทศทั่วโลก

นอกจากนี้ยังติดอยู่ใน สิบ อันดับของช่องวีดีโอบนเว็บไซต์ ยูทูบ

มาช่าและเจ้าหมีสร้างจากนิทานพื้นบ้านของรัสเซีย
เป็นเรื่องราวของสาวน้อยจอมโซนรายหนึ่งกับเจ้าหมีสีน้ำตาลตัวใหญ่

และมันมักจะถูกเด็กหญิงจอมแก่นรายนี้คอยกลั่นแกล้ง
โดยมีฉากหลังเป็นชนบทอันแสนเงียบสงบและเก่าแก่
ตั้งอยู่ในอาคารของโรงเรียนอนุบาลเก่า
ในสมัยสหภาพโซเวียต ชานกรุงมอสโก
แต่ละคนจะสามารถผลิตฉากในการ์ตูนได้เพียง สองถึงสี่ วินาทีต่อวัน
สาเหตุที่ทำให้ทำงานกันได้ช้า

ประกอบกับการใช้เทคโนโลยีสามมิติ
จึงทำให้ภาพที่ได้มีความคมชัดสูง
จนผู้ชมสามารถนับฟันซี่เล็กๆของเด็กหญิงมาช่าได้เลยทีเดียว
สำหรับค่าใช้จ่ายในการผลิตมาช่าและเจ้าหมี
ตอนที่มีความยาวเพียง หก นาที
สูงถึงกว่า แปดล้านเจ็ดแสน บาท
มีราคาเทียบเท่ากับการ์ตูนญี่ปุ่นที่มีความยาวถึง สามสิบ นาที
ใช้เวลาหลายชั่วโมงออกแบบการแสดงออกทางสีหน้าที่หลากหลายของมาช่า
ในตอนที่เธอบุกเข้าไปในบ้านของเจ้าหมี
แม้แต่ชิ้นส่วนที่เล็กที่สุดในการ์ตูน
อย่างอาหารในตู้เย็นหรือแม้แต่ดอกไม้บนสนามย่า
เขาบอกว่าพวกเขาจะต้องนำเสนอฉากในการ์ตูนจากมุมมองใหม่
เพื่อให้เกิดความน่าสนใจในการรับชม
แม้จะดูเป็นครั้งที่สิบหรือครั้งที่ร้อยก็ตาม
เพราะเด็กส่วนใหญ่ชอบดูการ์ตูนซ้ำไปซ้ำมาหลายรอบด้วยกัน
ตรงที่ไม่ได้รับเงินอุดหนุนจากรัฐบาล
แต่ได้รับเงินทุนสนับสนุน สอง รางวัลจากมูลนิธิภาพยนตร์

แต่ผู้สร้างก็ไม่ได้ต้องการเงินช่วยเหลือจากทางการแต่อย่างใด
การ์ตูนเรื่องนี้ประสบความสำเร็จอย่างล้นหลาม
สร้างรายได้ให้กับบริษัทถึงกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านบาทเมื่อ สาม ปีก่อน
ดิมิทรีโลเวโกกรรมการผู้จัดการของบริษัทแห่งนี้บอกว่า
ผู้ชมราวสองในสามที่ติดตามการ์ตูนของพวกเขาบนเว็บไซต์ยูทูป

นำการ์ตูนเรื่องนี้ไปเผยแพร่ในสหรัฐด้วย
นอกเหนือไปจากข้อเสนอทางโทรทัศน์และค่าลิขสิทธิ์บนยูทูบแล้ว
มาช่าและเจ้าหมียังทำรายได้ถึงร้อยละหกสิบจากการออกใบอนุญาตผลิตภัณฑ์
ซึ่งผู้สร้างการ์ตูนได้ทำสัญญากับผู้ผลิตสินค้ารายใหญ่จากทั่วโลก
ดังนั้นจึงมีแบรนด์สินค้ามาช่าจำนวนมาก ไล่ตั้งแต่ของเล่นเด็ก ไปจนถึงถุงชา ที่วางจำหน่ายตามซูเปอร์มาร์เก็ตต่างๆ
รัสเซียมาช่าและเจ้าหมีต้องเผชิญการแข่งขันกับสินค้าปลอมแปลงผิดกฎหมาย
คิดเป็นร้อยละสามสิบของสินค้าในตลาด
ขณะที่ปัญหาสินค้าลอกเลียนแบบในลักษณะนี้ไม่พบในยุโรปตะวันตกหรืออเมริกาเหนือแต่อย่างใด
เพราะทุกคนคิดว่าตัวเองรู้วิธีที่ดีที่สุดทุกเรื่อง
ถ้าเอาตัวรอดจากจุดนี้ได้ การบุกตลาดในต่างประเทศก็จะถือเป็นเรื่องง่าย
แม้ผู้สร้างการ์ตูนเรื่องนี้ไม่เคยเปลี่ยนเนื้อหาเพื่อดึงดูดผู้ชมในประเทศอื่นๆ
แต่รายละเอียดเล็กน้อยบางอย่างกลับกลายเป็นเรื่องบังเอิญที่น่ายินดี
อย่างเช่นความนิยมในอินโดนีเซียที่มีประชากรส่วนใหญ่นับถือศาสนาอิสลาม
ส่วนในรัสเซียการ์ตูนมาช่าและเจ้าหมีก็ได้รับความนิยมถล่มทลายอย่างไม่ต้องสงสัย
สเตฟานเชอร์บาคอปบอกว่าเขาชื่นชอบมาช่า
เพราะเธอมีบางอย่างที่คล้ายกันกับเขา เธอเป็นคนติ๊งต๊อง ตลก
มองโลกในแง่ดีและยังมีชีวิตชีวา
อดคล้องกับวาเลนเรียไบโควาที่ชื่นชมการ์ตูนเรื่องนี้
และบอกว่ามาช่าและเจ้าหมีได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก
เพราะเป็นเรื่องที่เด็กดูแล้วเข้าใจง่าย ส่วนผู้ใหญ่ก็เพลิดเพลินไปกับความสวยงามของกราฟิกนั่นเอง
ตีสิริเซวิเศษ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน